ไปดูเรื่องราวของเซียนมวยดังสองคน
เขามีปัญหากันที่บริเวณสนามมวยแหละครับคุณผู้ชม
เคลียร์ไม่ได้เรื่องของราคาต่อรองของนักมวย
ทำให้เซียนมวยชื่อว่าดาสะพานใหม่
อันนี้ฉายาเขานะฮะเป็นเซียนมวยดังเลย
ถูกยิงเสียชีวิตเลยนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจบางเขนเข้าไปตรวจสอบ
เหตุการณ์ยิงกันที่สนามมวยลุมพินีถนนรามอินทาเขตบางเขน
ไปพบร่างของนายอัศดาทัพน้อยอายุสี่สิบแปดปี
ในวงการเขาเรียกกันว่าดาสะพานใหม่ครับ

โดนยิงที่คอแล้วก็หน้าอกรวมสี่นัดนอนจมกองเลือดอยู่

ทางด้านของปเต็กตึงก็รีบนำส่ง
โรงพยาบาลเซ็นทรัลเยนโยโรแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
ตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุพบสร้อยพระตกอยู่
ใกล้กันไปพบปลอกกระสุนปืนเก้ามมสองปลอก
แล้วก็หัวกระสุนหนึ่งหัวรวมทั้งมีดปลายแหลมเปื้อนเลือดอีกหนึ่งเล่มด้วยนะครับ
ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เขาก็เล่าให้ฟัง
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ของสนามมวยเขาบอกว่า
มือยิงเนี่ยก็เป็นเซียนมวยด้วยกันนี่แหละ

หรือชื่อจริงคือนายอำนาจอินสุวรรณโนอายุสามสิบเจ็ดปี
แล้วก็ทะเลาะกันในสนามมวยก่อนรอบหนึ่งนะ
พอจบมวยคู่เอกระหว่าง

ทั้งคู่ก็เลยไปตามพักพวกมาเคลียร์ไปเจอหน้าสนามซิเนี่ยแล้วออกมาเนี่ยฮะ
วุ่นวายชุนละมุนไปหมดเลยนะไปชกต่อยกันแต่บอลใต้คือคนเสื้อยืดสีดำเนี่ย
คุณผู้ชมตัวเล็กกว่าสู้ไม่ได้ทำยังไงดีมีปืนนะฮะชักปืนเลยครับ
ยิงใส่ดาสะพานใหม่ระยะแบบประชิดเผาขนหลายนัดโดนไปสี่นัด
กองเลือดอยู่หน้าสนามเสียชีวิตแล้วบอลใต้ก็หลบหนีไป
ตำรวจเนี่ยตอนนี้กำลังเร่งติดตามตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้คือใบหน้าของคนยิงก็คือบอลใต้นะครับเนี่ยฮะเห็นไหมเสื้อสีดำเนี่ย
สู้ไม่ได้ตัวเล็กกว่ามีปืนก็เลยเอาปืนยิงซะเลย
เซียนมวยเขาก็ยังเดินไปเดินมามีคนดูมวยเยอะไง
ใช่ค่ะแต่ว่าจริงเรื่องของการพนันขันต่อกันผิดกฎหมายนะ นะครับ